ไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งขันเจอกับสปปลาว
วันพรุ่งนี้ยี่สิบแปดตุลาคมครับซึ่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
ก็พูดถึงการฝึกซ้อมว่าแน่นอนไม่มีวัญชาติชูสงกองหลังจากอุทัยธานีเอฟซี
ในไทยลีกสามที่บาดเจ็บกระดูกเท้าแตกส่วนเบนจามินเดวิสมิดฟิลจากสโมสรออกฟอร์ด
ยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษาอาการบาดเจ็บข้อเท้าส่วนในเกมถัดไปเนี่ยนะครับ
ลาวที่แพ้มาเลเซียมาศูนย์ต่อหนึ่งโค้ชโย่งก็บอกว่าตัวเขาเองแล้วก็โค้ชก้า
นัทพลแก่นสนเนี่ยได้ไปดูเกมแล้วคิดว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเป็น
บอลที่เคยเจอกันมาในอาเซียนแม้จะออกสตาร์ทได้ผลเสมอแต้มเดียว
ที่ทำได้ในเกมที่แล้วอาจจะเป็นคะแนนเดียวที่สำคัญมาก
ในการเข้ารอบอีกสองเกมที่เหลือหากว่าทีมสามารถเอาชนะ
ก็คือทำได้ตามเป้าหมายในสองเกมนั่นแหละครับ
ว่าเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลที่ที่เราคุ้นเคยบ่อยในโซนอาเซียนนะครับ
เราก็จะเอาจุดบกพร่องที่เราเล่นในเกมแรกนะแล้วก็จุดที่เรายังขาด
ก็ต้องมาใช้ในเกมที่เจอลาวครับผมคือไปแก้ไขในสิ่งที่ที่ที่เรายังขาดนะ
อย่างเช่นจังหวะสุดท้ายในการเข้าทำหรือว่าการเล่นร่วมกันนะ
แล้วก็จุดบกพร่องอีกอย่างก็คือการที่เราผิดพลาดเองนะครับ
จริงๆถ้าเราตัดลูกผิดพลาดไปได้ก่อนเนี่ยผมว่าเรามีโอกาส
เราออกสตาร์ทด้วยผลเสมอแต่ว่าจริงๆแต้มที่เราทำในวันนี้
มันอาจจะเป็นแต้มเดียวที่ทำให้เราเข้ารอบก็ได้
เพราะว่าอีกสองเกมที่เหลือถ้าเราทำตามเป้าหมายได้นะฮะ
ฉะนั้นขอให้ทุกคนลืมไปแล้วก็โฟกัสแล้วก็จำในสิ่งที่เราผิดพลาดนะครับ
แล้วก็สิ่งไหนที่เรายังไม่ได้ทำเราต้องเพิ่มเติมเข้าไปครับผม
ก็เน้นย้ำโปรแกรมนะครับทีมไทยเจอกับสปปลาววันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาบ่ายสองตามเวลาไทยนะครับลุ้นเชียร์ทีมไทยอีกหนึ่งเกมนะครับ
ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่าต้องสามคะแนนเท่านั้นเลยนะครับ